เมื่อมีคนที่เป็นถึงระดับเจ้าของบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ของไทย
ไปทำผิดกฎหมายแบบนี้นะครับ
ว่าเจ้าตัวจะยังปฏิเสธข้อหาอยู่
แต่ก็ทำให้สังคมอดสงสัยไม่ได้ว่า
แล้วธรรมาภิบาลต่างๆจริยธรรมต่าง
บริษัทภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐก็แล้วแต่
เขียนกำกับกันไว้ในบริษัทนั้น
ที่สุดแล้วเวลาที่มีคนไปฝ่าฝืนแล้วก็ทำผิด
ธรรมภิบาลจริยธรรมของบริษัทของแต่ละตัวเอง

จะมีการลงโทษเอาผิดกันได้อย่างไรหรือไม่นะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
จริยธรรมและธรรมาภิบาลเป็นพื้นฐานของทุกสาขาอาชีพ
ถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้การปกครองและการบริหาร

ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ทั้งภาครัฐและเอกชน

ได้กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรม
สำหรับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ

และให้รวมถึงนักการเมืองและคณะรัฐมนตรีไว้ด้วย
โดยมีกรอบมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใช้ร่วมกัน
อาทิ บุคคลเหล่านี้ต้องไม่ขอ ไม่เรียก ไม่รับ
หรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่
ต้องไม่รับของขวัญของกำนันไม่มีพฤติการรู้เห็นหรือยินยอม
ให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองแสวงหาผลประโยชน์
ซึ่งล้วนเป็นมาตรฐานที่หากฝ่าฝืนถือว่าผิดร้ายแรง
สูงถึงการถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง
และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึงสิบปี
กรณีนาฬิการูยืมเพื่อนมาแม้อาจไม่ใช่เรื่องร้ายแรง
แต่สามารถสะท้อนจริยธรรมและธรรมาภิบาลของผู้นำได้ดี
เพราะแม้สุดท้ายจะเอาผิดได้หรือไม่
แต่แรงกดดันจากสังคมที่เรียกร้องหาความรับผิดชอบ

แม้แต่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ก็ยังออกมาเตือนนายกรัฐมนตรีและผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
จะต้องรับผลที่ตามมาเมื่อพลเอกประวิตรไม่ตัดสินใจลาออก

จะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของรัฐบาลแน่นอน

ที่กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรม
บรรดาองค์กรธุรกิจหรือบริษัทยักษ์ใหญ่
ก็มีการตั้งข้อกำหนดด้านธรรมาภิบาล
ที่ผู้บริหารต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ดังกรณีตัวอย่างที่เห็นได้ชัด
จากเรื่องของนายเปรมชัยกรณสูตร

ที่ถูกจับกุมพร้อมซากสัตว์ป่าหลายรายการ
นอกจากจะผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้ว
ยังสะท้อนธรรมภิบาลผู้นำองค์กร

ของบรรษัทพิบาลอิตาเลียนไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่ข้อแรก
ว่าผู้บริหารต้องไม่กระทำการใด
ที่มีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ว่าจะมีมาตรการลงโทษหรือไม่สำหรับเรื่องนี้

คือจริยธรรมและธรรมาภิบาลของผู้นำองค์กร
ที่มีพลังสังคมเป็นตัวตัดสินชี้ขาด
นอกเหนืออำนาจตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน